หนึ่งที่ระยองนะฮะยิงกันในผับครับ
จนคนตายไปหนึ่งเจ็บอีกสองสาหัสเนี่ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าทางญาติของคนตายคนเจ็บ
เขาก็ไม่มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินคดีนะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เป็นเหตุยิงกันจนมีผู้เสียชีวิต
หนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองครับ
ญาติผู้เสียชีวิตมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ

ฝ่ายที่เป็นคู่กรณีมาข่มขู่ถึงโรงพยาบาล
ว่าไม่ให้ไปแจ้งความนะครับ

วันนี้คนที่เป็นมือยิงนะครับ
ก็คือนายพิเชษขาวนวลอายุสี่สิบห้าปี
เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยองด้วยนะครับ

ตำรวจก็บันทึกการจับกลุ่มเอาไว้
แล้วก็นำตัวฝากขังต่อสารจังหวัดระยองไปแล้ว

แล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีอาวุธปืน
พกปืนไปในที่สาธารณะนะครับ
แต่เจ้าตัวก็ยังปฏิเสธขอสู้คดีอยู่นะครับ
ย้อนกลับไปดูทางฝั่งของผู้เสียชีวิตนะครับ
นายปรพักษ์สุจริตชัยกิจอายุสามสิบสองปีเป็นผู้รับเหมาถมดิน
ตอนนี้ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอรัญญิกาวาส

และเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เพราะว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
พ่อกับแม่ของผู้ตายบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
เพราะว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว
ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลมาถามถ่ายอะไรเลยตอนนี้
ทั้งที่รู้แล้วว่าคนร้ายเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ เขารู้ว่าเป็นพวกข้าราชการยศร้อยตำรวจเอกคนหนึ่งแล้วก็นักการเมือง หนึ่งคน หรือสองคน หรือสองคนแต่พวกเขา
มาณจะมีสักหกคนแล้วมั้งเห็นเพื่อนเขาบอกไว้เพื่อนลูกชายที่เสียชีวิตแล้วลูกผมนอนอยู่โรงพยาบาล สามวัน
ไม่มีใครไปสำรวจไม่มีใครไปดูแลเลยไม่มีใครไป
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ

ก่อนเกิดเหตุเพื่อนผู้ตายก็คือนายเหมราชสาวรส
เดินไปห้องน้ำคุณเขมสอน
แล้วเดินแล้วก็ไปถูกร้อยตำรวจเอกนายหนึ่ง
ที่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยมาพูดจาว่าไม่ให้เกียรติ
ผู้เสียชีวิตก็เดินเข้าไป ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันอะ
เขาก็มีการต่อว่ากันแล้วผู้เสียชีวิตก็เดินเข้าไป
ร้อยตำรวจเอกนายนี้ก็ใช้มือผลักอกเป็นจังหวะเดียวกับที่
นายพิเชษผู้ต้องหาที่มามอบตัววันนี้ ซึ่งเป็นเพื่อนกับตำรวจที่ยศร้อยตำรวจเอก
เดินเข้ามาสมทบนายพิเชษเดินอ้อมไปทางด้านข้าง
แล้วชักปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรออกมายิงใส่ทันที
นายเหมราชเพื่อนผู้ตายก็กระโดดขวางเอาไว้กระสุนทะลุหัวไหล่ซ้ายของนายเหมราช
ไปเข้าที่ท้องนายปรพักษ์ก็คือผู้ตายที่เป็นสามีของ คนที่เล่าให้ฟังนะครับ
แล้วก็ยังยิงใส่อีกสองนัดด้วยนะจนเกิดการชุลมุนกันขึ้น
เพื่อนผู้ตายอีกคนนึงเก็บอาวุธที่ก่อเหตุได้
ส่วนผู้ก่อเหตุทั้งสามคน เข้ามากันสามคนก็วิ่งหนีขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าผับ
แล้วก็ขับหนีไป เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนึ่งคนเจ็บสองสาหัสนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับหลังเกิดเหตุเขาก็พาตัวส่งโรงพยาบาลกัน
แพทย์ก็พาทั้งสามเข้ารับการรักษาที่ห้องไอซียูทันทีนะครับ
แต่ว่าที่หน้าโรงพยาบาลนะครับภรรยาของผู้ตายบอกว่า
มาโรงพยาบาลกับชายชะกันประมาณยี่สิบคน
มาถึงก็เดินเข้ามาหาเลยนะครับมาหาคุณโสริยาภรรยาของผู้เสียชีวิตเลยนะครับ
มาบอกว่าห้ามแจ้งความนะแล้วก็ขอปืนคืน
แต่นางสาวโสริยาไม่ให้ไม่คืนให้โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
สักพักตำรวจสายตรวจมามาที่โรงพยาบาล

ร้อยตำรวจเอกคนนี้ที่เป็นคู่กรณีเนี่ย
เดินไปบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรครับ
เป็นการมาเอาปืนเอาปืนมาให้กันอะไร
เรื่องเคลียร์จบแล้วครับจัดการเรียบร้อยแล้ว

คุณโสริยาเขาก็ไม่มั่นใจ

บอกต้องส่งมาใหม่นะต้องส่งตำรวจมาใหม่

เพราะว่าเธอบอกว่ากำลังได้รับอันตราย
พยาบาลก็มาช่วยกันดึงตัวเข้าไปด้านใน

ปมที่หนูข้องใจว่า
เขาเตรียมการกันมาแน่นอนอยู่แล้วอะ
ไม่งั้นพอกระทำเสร็จปั๊บ
เขาก็ยิงรถมารับข้างหน้าเลย

จะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะเพราะว่าถ้า

แล้วก็มีสีอะค่ะสิ่งที่หนูกลัว

เพื่อจะต่อสู้คดีปฏิเสธข้อหานะ